ไต้หวันนั้นประกาศจุดยืนผ่านการเลือกตั้งเมื่อวานนี้นะคะ
ที่จะประกาศนำพาไต้หวันนั้นออกห่างจากจีนแผ่นดินใหญ่ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันและจีนจะต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่

所以，呃，我觉得这是一个大家应该要团结的时候，我们要有一个一致的态度，向国际社会表明清楚，啊，台湾人有一致的国家的认同，啊，中华民国的国旗表达一个国家的认同，是一个很正当的事情，不应该被打压。 ผลการเลือกตั้งของไต้หวันออกมาได้ตรงตามความคาดหมายของหลายฝ่าย

เนื่องจากก่อนหน้านี้กระแสความนิยมในตัวไช่อิงเหวิน
และการไม่เอาด้วยกับจีนแผ่นดินใหญ่มาแรงอย่างมาก
ประกอบกับความไม่พอใจในการบริหารเศรษฐกิจของประธานาธิบดีหมาอิงจิล
ผู้นำรัฐบาลพรรคก๊กมินตั๋งที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
รวมทั้งยังมีข่าวว่าทิศทางของเศรษฐกิจจีนจะชะลอตัวลง
ทำให้ชาวไต้หวันบางส่วนที่เคยเชื่อมั่นว่าถ้าหากไต้หวันพึ่งพาจีนไว้
จะมีผลพลอยได้เรื่องเศรษฐกิจ ต้องกลับมาคิดทบทวนดูใหม่
ไช่อิงเหวินเกิดในตระกูลที่ร่ำรวย
จบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านกฎหมาย จากมหาวิทยาลัยไต้หวันแห่งชาติ
ปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยคอนเนล
และปริญญาเอกจากวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์แห่งลอนดอนประเทศอังกฤษ
ปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการเลือกตั้งไต้หวันครั้งนี้ คือเสียงของคนรุ่นใหม่ที่มีพลังและขยายวงอย่างรวดเร็ว
คนเหล่านี้เป็นประชากรชาวไต้หวันรุ่นที่กำลังสะท้อนถึงความน่ากลัวของนโยบายจีนเดียว
ซึ่งเป็นหลักปกครองแบบหนึ่งประเทศสองระบบ ซึ่งไต้หวันก็อยู่ในสูตรเดียวกับฮ่องกง
ศาสตราจารย์โฮมิงโชแห่งคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวันมองถึงปรากฏการณ์ของคนรุ่นใหม่ว่า
ทุกวันนี้คน หนุ่มสาว มีความต้องการที่แน่ชัด มาก และยังมีความ รู้สึก ชัดเจนต่อ อัตลักษณ์ ความเป็น ชาติ และจะ ไม่ปล่อยให้ ไต้หวันเป็นแบบฮ่องกงอีกต่อไป 第一个部分，他是希望 传达给 国际社会还有国内的民众，就是 说他可以 维持稳定的 两岸关系。 那另
พวกเขามีแนวทางด้านเศรษฐกิจและการเมืองที่ชัดเจนสำหรับไต้หวัน พวกเขาต้องการให้ไต้หวันมีเอกสิทธิ์ทางการเมือง
อย่างไรก็ตามศาสตราจารย์โฮไม่คิดว่าคนรุ่นใหม่ต้องการแบ่งแยกดินแดน แต่อย่างน้อยพวกเขาต้องการปกครองทางการเมืองเอง และอยากมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
ในขณะที่รัฐบาลจีนก็ได้ส่งสัญญาณปรามที่แน่ชัดและแข็งกร้าวมาโดยตลอดเกี่ยวกับท่าทีของไต้หวัน
หลังผลการเลือกตั้งไต้หวันออกมา

ยังยึดมั่นในข้อตกลงกับไต้หวัน
ที่จะอยู่ภายใต้นโยบายจีนเดียว

ไต้หวันจะแบ่งแยกดินแดนออกไป
นับจากวันนี้ผู้นำหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ไต้หวัน
เผชิญกับความท้าทายในการสร้างผลประโยชน์ที่สมดุลกัน
ไต้หวันกับจีนและไต้หวันกับสหรัฐ
ซึ่งเป็นต้นแบบประชาธิปไตยในใจของเธอมาโดยตลอด
ซึ่งหากว่าเธอพยายามท้าทายจีน
ด้วยการยืนยันอำนาจอธิปไตยของไต้หวันอย่างแข็งกล้าว
ก็จะทำให้ความสัมพันธ์อันดีระหว่างจีนกับไต้หวัน
ตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมา
ภายใต้รัฐบาลของนายหมาอิงจิลต้องพังทลายลง
และตกอยู่ในความสุ่มเสี่ยงเป็นอย่างมาก
แต่ถ้าหากวิเคราะห์จากถ้อยคำปราศัยประกาศชัยชนะเมื่อค่ำวันนี้
จะเห็นว่าว่าที่ผู้นำหญิงของไต้หวันคนนี้มีความระมัด
ไม่ใช่ น้อย เธอบอกว่า ต้องการ จะรักษาสถานภาพ ความ สัมพันธ์ กับจีนไว้แบบ นี้ แต่ การบีบบังคับควบคุม กัน จะยิ่งไม่ส่งผลดี เนื่องจากชาว ไต้หวันเต็มเปี่ยมไปด้วยแนวคิดประชาธิปไตยใน หัวใจ ที่ฝังรากลึกมา ยาวนาน 两岸 本有责任 尽最大努力， 寻求一个对等尊严、 彼此都 能够接受的互动之道， 确保 没有挑衅， 也没有 意外。今天选举 的结果 是台湾 民意的。
ในขณะเดียวกันไช่อิงเหวินก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้องกล่าวว่า
จะต้องเดินหน้าสารสัมพันธ์กับสหรัฐและญี่ปุ่น
พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณสองประเทศนี้
โดยเฉพาะสหรัฐที่สนับสนุนประชาธิปไตยไต้หวันเสมอมา
นักวิเคราะห์มองว่าในช่วงเวลานับจากนี้
ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไต้หวันจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่ยากลำบากอีกครั้ง
และอยู่ในรัฐบาลของอดีตประธานาธิบดีเชิญสุยเปียน
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง
ซึ่งจีนลงโทษไต้หวันด้วยการไม่ส่งเสริม
และไม่ให้ความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจแก่ไต้หวันเลย
รัฐบาลไต้หวันภายใต้การนำของไช่อิงเหวิน

ไม่มีนโยบายจะแนบแน่นกับจีนแผ่นดินใหญ่ไปมากกว่านี้
สิ่งที่ไช่อิงเหวินเคยกล่าวไว้เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับจีนคือ
การต้องใช้เทคนิคลีลาในการรักษาความสัมพันธ์กับจีนไม่ให้แข็งกล้าวเกินไป
แต่ขณะเดียวกันก็ต้องไม่อ่อนข้อจนเกินไป
ซึ่งเธอต้องการให้จีนเปิดใจยอมรับถึงความเท่าเทียมของประชาชนทั้งสองฝั่งช่องแคบระหว่าง